คุณผู้ชมครับในวันนี้เป็นวันสำคัญ
นั่นก็คือวันกัมพลวัชรพล
สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดงานวันกัมพลวัชรพลประจำปี สองพันห้าร้อย
เพื่อรำลึกถึงท่านกัมพลวัชรพลนะครับ

และท่านยังได้ทำคุณประโยชน์แก่สังคม
โดยเฉพาะการส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กในถิ่นธุรกันดาล

ก็ยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ในเรื่องของการสื่อสารมวลชน
แล้วก็งานส่งเสริมการศึกษาด้วยนะครับ
โดยงานวันกัมพลวัชรพลนั้นจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปีนะครับ
เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณกัมพลวัชรพลอดีตผู้มนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ซึ่งในทุกปีช่วงเช้าจะมีคนในวงการสื่อสารมวลชน
วงการการเมืองวงการการศึกษา
และหลายองค์กรมาร่วมแสดงความยินดีนะครับ
จากนั้นในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของเช้าวันนี้แหละครับ
จะมีพิธีบวงสวงศาลพระชัยมงคล
ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ในสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ประธานกรรมการบริษัทวัชรพลจำกัด

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
และผู้บริหารไทยรัฐเข้าร่วมในพิธีนะครับ
สำหรับงานกัมพลวัชรพลในช่วงบ่ายนะครับ
จะเริ่มงานตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ที่ห้องประชุมชั้นเก้าอาคารกองบรรณาธิการ

โดยจะมีการแสดงความสามารถของน้องโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วอย่างต่อเนื่องนะครับ

แล้วก็แสดงให้ผู้ใหญ่ใจดีได้ชื่นชมกันด้วยนะครับ

โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติ
และการแสดงหน้าตสินโขนของน้อง
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอก
ซึ่งวันนี้เป็นการแสดงจริงในงานนะครับ
หลังจากที่คุณครูและน้องตั้งใจในการฝึกซ้อม
เพื่อให้การแสดงออกมาสมบูรณ์ที่สุด
จากนั้นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

ต่อด้วยพิธีมอบรางวัลกัมพลวัชรพล
สำหรับวิทยานิพลด้านสื่อสารมวลชนยอดเยี่ยม

รองประธานและเหรัญยิกมูลที่ไทยรัฐ
แล้วก็มอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของชาวไทยรัฐวิทยา

ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
ผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น

งานวันกัมพลวัชรพลประจำปีนี้นะครับ
ยังเป็นโอกาสที่ดีที่ชาวไทยรัฐและคนไทย

ร้อยปีชาตการกัมพลวัชรพล

ที่ท่านได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก
ให้เป็นบุคคลดีเด่นของโลก
ด้านสื่อสารมวลชนและด้านการศึกษาครับ